ร้องดังค่ะคุณเบนชลาทิศหรือนายชลาทิศตันติวุฒิถูกแจ้งความดำเนินคดีที่สน.ทองหล่อข้อหาทำร้ายร่างกาย
มีผู้หญิงคนนึงไปแจ้งความบอกว่าไปกินอาหารร้านเดียวกันแล้วก็เจอคุณเบนชลาทิศเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ตบหน้าเครื่องของใส่เหมือนกับเป็นที่เขบุรีแล้วก็ไปต่อยเขาที่เบ้าตาเธอด้วยเธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
นี่ค่ะคุณเบนดังมากนะตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดแล้วก็ผลงานโอ้โหมากมายเลยคอนเสิร์ตเล่นหนัง
เพลงก็ออกจะดูนุ่มนวลสนุกสนานนะ ใช่เขาเปิดตัวว่าเขาเป็นชายรักชายอะไรแบบเนี้ย
แต่คนชอบมากใช่ไหมใช่ร้องเพลงเพราะมากนะคะถูกต้องเออไม่น่าเชื่อจะมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นนะ
ก็เลยสงสัยไงว่าเออเกิดอะไรขึ้นน่ะเนี่ยค่ะเรื่องนี้นะคะนางสาวสาวิตรีว่องวัยอายุยี่สิบสี่ปี
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นคนที่ไปแจ้งความนะคะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ตีสองที่ผ่านมา
ไปกินข้าวไปนั่งดื่มกันที่ชั้นสามของร้านร้านหนึ่งนะคะที่ทองหล่อสิบหกเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ก็ไปกับกลุ่มเพื่อนห้าคนผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคนกำลังสังสรรค์กันอยู่
แล้วก็เห็นว่ามีกลุ่มของนักร้องชื่อดังคุณเบนชะลาทิศมานั่งอยู่ในร้านเดียวกัน
แล้วตอนแรกเนี่ยคุณเบนชลาทิศก็น่ารักมากนะลุกขึ้นมาสังสรรค์กับคนในร้านทุกโต๊ะ
มาคุยมาชนแก้วกันอย่างเป็นกันเองอะค่ะคนในร้านประทับใจมากแต่ว่าสักพักหนึ่ง
กลุ่มของคุณเบนเนี่ยไปทะเลาะกับโต๊ะอื่น ทะเลาะกันเสร็จเหตุการณ์ก็สงบลง
ตัวนางสาวสวิตรีบอกว่าตัวเธอเองก็เดินไปหาคุณเบนชะลาทิศที่โต๊ะ
จะไปบอกว่ากลับบ้านแล้วนะเพราะเมื่อกี้นี้ยังชนแก้วยังทักทายกันอยู่เลย
ซึ่งเธอไม่ใช่โต๊ะคู่กรณี เธอไม่ใช่เธอบอกว่าเธอไปทักแค่จะบอกว่ากลับบ้าน
ปรากฏว่าคุณเบนชะลาทิศตบเธอค่ะตบเข้าที่แก้มด้านซ้ายไปครั้งหนึ่ง
บอกเธองงมากตกใจเธอก็เดินลงจากร้านนะจะกลับแล้ว
คุณเบนก็เดินลงมาปลาสิ่งของบางอย่างใส่เธอคล้ายกับที่เขียบุหรี่
แล้วก็ไปโดนที่ขาเธอครับเธอก็เลยพูดว่าอ้าวพี่ คุณเบนก็เดินไปอีก
ชกเข้าที่ตาด้านซ้ายของเธออีกครั้งหนึ่งอะค่ะจนตาบวมปูดเนี่ยเธอก็ชี้ให้เห็นเนี่ยตาด้านซ้ายเนี่ยนะ
สุดท้ายมีคนที่อยู่แถวนั้นมาห้าม ในส่วนของคุณเบนชลาทิศมีคนพาตัวขึ้นรถกลับนะคะ
เธอก็ลงเดินทางลงมาจากร้านแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางตำรวจก็บอกว่าให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งต่อมาแฟนของคุณเบนชลาทิศไปขอโทษเธอค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้หมดทุกอย่างนะเรื่องค่ารักษาพยาบาลเรื่องสินไหม
แล้วก็ไกล่เกลี่ยกับเธอเรียบร้อยแต่เธอบอกว่าอยากจะให้คุณเบนชลาทิศมาขอโทษด้วยตัวเอง
ถึงจะยอมถอนแจ้งความ แต่เธอบอกว่าเท่าที่รู้ก็คือเหมือนคุณเบนชลาทิศยังนอน
ยังพักผ่อนอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปนะคะที่คู่กรณีคนนี้ ครับ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเธอบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แล้วเพราะไม่อยากให้คนมองว่าเธอตั้งใจมาทำลาย
พยาบาลที่แฟนของคุณเบนชลาทิศมาช่วยเหลือดูแล แต่ส่วนของคุณเบนเองเนี่ยจะมาขอโทษหรือยัง
บอกเธอไม่รู้เพราะเธอให้เบอร์ของคุณแม่ไปในการติดต่อ
ส่วนเรื่องถอนแจ้งความก็ให้ทางคุณแม่เป็นคนดำเนินการเป็นคนจัดการ
แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวก็ให้ข้อมูลตามข่าวนี้นะคะของคุณเบนนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม
ก็มีรายงานว่าคนที่เบนชะลาทิศนับถือจะพาเบนชะลาทิศไปขอโทษผู้เสียหายด้วยตัวเองที่บ้าน
แต่ยังไม่ได้ระบุวันกับเวลานะฮะส่วนเรื่องคดีความก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย

ใช่ค่ะปีห้าสามคุณเบนถูกทำร้ายแต่ตอนนั้นคุณเบนอะเมา
ใช่ อืม อ่า ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันนะครับ